สองสามีภรรยาบิดมอเตอร์ไซค์ผ่านมา

เป็นเส้นทางลับปรากฏว่าเจอพึ่งหลวง

เหล็กในฝังในร่างกายสองร้อยกว่าอัน

ยเอ็นดูขนาดเลยอะเขาโดนผึ้งรุมอะ

ครับผม โอ้โห โธ่

ตอนนี้เขาโดนลุมกัดหนักเลยแล้วผมอยู่บนรถรถใหญ่อะครับ
ผมไม่รู้จะช่วยยังไงดีอะ
ตอนนี้อยู่พึ่งลุมเต็มตัวเขาเลยครับตอนนี้ครับ
คนนะครับตอนนี้บาดเจ็บมากครับ
อย่าโกรธคนที่ถ่ายคลิปนะฮะคือต้องเข้าใจว่าถ้าเปิดเมื่อไหร่ตายหมู่นะฮะไอ้
พึ่งแก๊งนี้กลุ่มนี้รังนี้เนี่ยมันจะมาพานต่อยคนที่อยู่ภายในรถด้วย

ด้านนอกคือคุณลุงลุงศักดิ์ลุงศักดิ์พรมปันอายุห้าสิบปี

คือตอนเช้าไปทำบุญนี่คือช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่

จากนั้นมาจะไปเยี่ยมพระซึ่งเป็นญาติ

ระหว่างที่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านเส้นทางลัด

ตัวมันบินมาต่อยมันบินมาเอามือปัดฮะ
แค่ เอามือ ปัดตัวเดียวจากนั้นมา สี่ห้า ตัวหาย ไป อำเภอ แม่สายใช่ครับเนื้อ
แล้วกลับมาใหม่ สามสี่ร้อยตัว
รุมต่อยคุณลุงศักดิ์กับภรรยา
คราวนี้ก็เลยรีบบิดมอเตอร์ไซค์หายกันไปครับ
แต่ลุงศักดิ์เนี่ยขึ้นไม่ทันขึ้นรถไม่ทัน
จากนั้นก็เลยวิ่งมาระหว่างที่วิ่งมา
พึ่งแต่ละตัวมันก็มาทิ่มเลยครับ

แล้วรถคันนี้ที่เห็นภาพเอามือถือถ่ายเนี่ยนะ
มาตรงจุดนี้พอดีช่วยอะไรไม่ได้

พอโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจโทรแจ้งกู้ภัย
กู้ภัยก็มาพาคุณลุงไปที่โรงพยาบาลสองวัน
ตายฮะสองวันลุงเสียชีวิตเลย
กับการแพ้พิษพึ่งพิษเหล็กในครั้งนี้
คุณสุธาสินีจิระเลิศวัฒนากุลอายุ สี่สิบแปด ปี

เกิดขึ้นวันปีใหม่เลยนะเกิดขึ้นวันปีใหม่พอดีเลย

เส้นทางนี้ขี่ตั้งแต่ยังสาว

แต่รอบนี้เจอพึ่งสี่ห้าตัว
พอปัดฟึ๊บมันหายไปแล้วมันไปตามพวกมา
จากสี่ห้าตัวเป็นสี่ห้าร้อยตัวมารุมต่อยสามีนะครับ

แต่ด้วยพึ่งเนี่ยมันเอาเหล็กในทิ่ม
และเกิดอาการแพ้ส่งโรงพยาบาลไปแล้วนะครับ
ปรากฏสองวันนอนโรงพยาบาลสองวันตายฮะสอง
วันตายแล้วคุณหมอเอาเหล็กในมาให้ดู

ว่าสามีจะมาตายเพราะภัยพึ่งพึ่งหลวงครั้งนี้นะครับ
ตกใจจริงเดี๋ยวฟังจากคุณสุธาสินีครับ ถึงตั้งโต้หัวพญานาคเลยคราวนี้พึ่งมันมาตั้งหลังไง พึ่งมาตั้งหลังแล้วก็มันก็มาต่อยอยู่ตั้งหลังนี่พัสักสี่ห้าตัวพอดีเขาตีออกปีตีมันออกอีก คราวนี้ก็หูมาตั้งใดไงมันมาเป็นฝูงแล้วได้ยินเสียงพึ่งมัน
แฟนก็ว่ามันใจละกันใจละกัน
นี่แฟนก็จอดรถเนอะจอดรถปุ๊บ
นี่มันเหมือนมันแตกทางม้าเต็มตีแล้วไง
มาเรื่อยๆมามามามาคราวนี้แฟนแฟนปีมันโดนนักลำไปปีนี้ออกไปขอความช่วยเหลือเขาตั้งนอก หมอเหล็กในเอามาให้ดูนะฮะ

ถ้าเป็นหัวไหล่ลงไปมันต่อยไม่เข้ามันจะติดเสื้อ
แต่ตั้งแต่คอขึ้นไปศีรษะมันพลีชีพเลยฮะ

หัวคุณลุงเนี่ยมีอาการปูดบวมแทบจะทั้งหัว
คือให้คิดว่า หนึ่ง ตัว หนึ่ง ปูด หนึ่ง ตัว หนึ่ง ปูด
ตัวเหล็กในสองร้อยเหล็กใน
ต่อยอยู่ที่ตั้งแต่ลำคอขึ้นไปฮะ
หัวของคุณลุงศักดิ์เนี่ยมีอาการปูดบวมมาก

ไม่รู้ไอ้พึ่งป่ามรณะเหล่านี้พึ่งหลวงเนี่ย
มันไปแตกรังรังแตกมาจากไหน
แล้วพอมันมาเจอคนก็มี สี่ห้า ตัวมาต่อยลุง
ลุงก็เลยปัดพอลุงปัดก็เลยพวกนี้มันก็เลยพาพวกมา
นี่คือเหตุการณ์สลดใจที่เกิดขึ้นจังหวัดเชียงรายนะฮะ
เป็นเหตุสยองเกิดขึ้นกับสองสามีภรรยา
เจอพึ่งต่อยตายไปหนึ่งเจ็บอีกหนึ่งครับ